มาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อยนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะนำสุนัขพ่อพันธุ์มาผสมมาผสมพันธุ์ที่สาราริมน้ำ
ไปเจอกับคุณลุงเร่ร่อนแกก็นอนอยู่แถวนั้นแหละ
ทีนี้เนี่ยคุณลุงเร่ร่อนคนนี้ค่ะจู่ไปเอามีดมาจ้วงแทงผู้ชายคนนี้
จนกระทั่งเขาเสียชีวิตทีนี้ตำรวจไปถามว่าไปทำทำไม
อ้างบอกว่าไม่พอใจที่ถูกถามว่าเคยมีอะไรกับสุนัขไหม
โอ้โห ครับไม่พอใจ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
มานี่ ลงก่อนลงก่อนนั่งนี่นั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ่าลง นั่งมาเด้อ
ทำอะไรเขาเปล่าเมื่อกี้เนี่ย

ครับ โหทำไมกลิ่นกลิ่นเหล้า
ลุงเขาบอกลุงถือถืออะไรไปทำร้ายใครหรือเปล่า
ไม่เคยขับ ฮะไม่ไม่มีได้ไงมีคนแจ้งมาลุงไปทำ
ร้ายร่างกายเขาหรือเปล่า ไม่เคยเลย ขออภัยคุณผู้ชมไม่ถึง
คนแทงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ส่วนลุงคนนี้แกชื่อว่า ครับ
ตอนตำรวจไปถามเห็นไหมไปจับตัว
ถามว่าทำหรือเปล่าปฏิเสธบอกไม่ได้ก่อเหตุ
ไม่ได้ทำร้ายใครเมาหรือเปล่าไม่ได้เมา
แต่กลิ่นเหล้าหึงเลยค่ะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะ
ไปจับกลุ่มตัวได้ในขณะที่แกนอนอยู่ที่สาราริมน้ำ
ภายในสวนสาธารณะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจโรงพักนางรองไปจับกลุ่มได้ค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าลุงแซงเนี่ยแกใช้มีดแทงนายชัยมงคล

ในขณะที่คนเจ็บคือนายชัยมงคลเนี่ยนำสุนัขพันธ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด
มาผสมพันธุ์ในสาลาจนกระทั่งมีดปักคาอก

เราไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คุณทัศนีกล่องกามินอายุสี่สิบสามปี
คุณทัศนินบอกว่าลุงคนนี้แกอาศัยหลับนอน
อยู่ในสาราริมน้ำมาสักประมาณ สามสิบ ปีแล้ว
มีอาการมืนเมาเป็นประจำเลยค่ะ

กระทั่งช่วงเย็นวันเกิดเหตุ
จู่ก็เดินมาบอกว่ากูแทงมาแล้วกูแทงมาแล้ว
ส่วนสาเหตุที่แทงเนี่ยลุงอ้างว่าเพราะโมโหที่ถูกนายชัยมงคล
พูดถามในลักษณะล้อเลียนว่า
ลุงลุงเคยมีอะไรกับหมาไหม เขาเขาแทงแล้วเขาไปเล่าให้ฟังเหรอ จ้ะ เขาเดินมาจากด้านข้างแล้วเขาไปเล่า แล้วเขาเคยก่อเหตุแบบนี้ที่ไหนไหม
แล้วทำไมเขาถึงเกาะวันนี้เขาถึงก่อเหตุอะ ก็ยังไม่ทราบมันบอกว่าคนนั้นน่ะว่าจับหมามากันเออ แกก็เลยโมโหตาน่ะไม่เคยหมาหรอกแต่ควายน่ะป้าเอ้ตาน่ะเคย เออ เขาเลย แกว่างั้น เราไปถามอีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชม

คุณสุระสายกระสุนอายุห้าสิบสี่ปี
คุณสุระเล่าว่าคนเจ็บก็คือคุณชัยมงคล
เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อนำสุนัขพ่อพันธุ์มาผสมพันธุ์กับสุนัขของตัวเอง
ขณะที่กำลังผสมพันธุ์กันอยู่
ลุงแซงคนก่อเหตุก็มานั่งดูด้วยนะ
ในสภาพคือมึนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะ

ลุงแกค่ะเอามีดมาจ้วงแทงนายชัยมงคลแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
จากนั้นก็เดินไปทุบกระจกรถที่จอดอยู่อีกด้วย
ก่อนที่จะเดินหนีไปเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
หรือไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนกับลุงแซงค่ะ

ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ